เหตุการณ์นี้สามหนุ่มไปเที่ยวโรงเบียร์อมตะค่ะ

คนนี้เจ็บไปหนักไปละสองค่ะ
นี่ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือนะต้องรีบเอาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลก่อน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อตอนตีห้านั่นแหละที่ผ่านมาเลยค่ะ
ตำรวจสพพนัฐนิคมเขาได้รับแจ้งว่าให้ไปตรวจสอบตรงนี้หน่อย
เส้นทางวัดบ้านกลางที่ตำบลหน้าพระธาตุอำเภอพนัฐนิคมที่ชนบุรีเนี่ย
มีคนโดนยิงมีคนโดนฟันเจ็บอยู่นะคะ
แล้วพอตำรวจไปถึงนี่เจอเลยค่ะ
เจอรถเก๋งอเมร่าสีขาวคันนี้นี่รอยกระสุนปืนนะคุณผู้ชม
ในรถที่รถเนี่ยมีรอยโดนยิงหลายนัดเลย
แล้วก็เจอคนเจ็บสองคนคือนายธินกรอายุยี่สิบเอ็ดปี
คนนี้โดนยิงเข้าที่ไหนบ้างอะแขนต้นแขนขวา
แล้วก็โดนฟันที่หัวไหล่ซ้ายข้อมือข้างซ้ายก็โดนฟัน
ส่วนอีกคนนึงค่ะนายทันตะวันอายุยี่สิบปี
โดนมีดฟันหัวกู้ภัยก็ต้องประถมพยาบาล
โอ้โหรอยเลือดอยู่ที่พื้นแบบนี้
แล้วก็รีบนำตัวคนเจ็บสองคนส่งโรงพยาบาลพนัฐนิคมนะคะ
นายสมหมายอายุยี่สิบสามปี
คนนี้เป็นคนที่ไม่ได้รับบาดเจ็บ

บอกว่าผมกับเพื่อนมากันสามคน
ก็ไปเที่ยวกันที่ร้านโรงเบียร์อมตะอยู่ในตัวเมืองชนบุรีนั่นแหละ
ในร้านอะพี่ผมก็ยอมรับว่ามันก็คำเมนต์กันกับคู่กรณีในร้าน
หลังจากนั้นเขาโยนเก้าอี้ใส่เพื่อนผม

ทีนี้ทางร้านเขาก็เลยเข้ามาเหมือนกับกัน
กันฝั่งสามคนนี้ให้ออกจากร้านไป

แต่ฝั่งกลุ่มคู่กรณีเขาขับกระบะตามผมมา
ขับไล่บี้ไล่ยิงไล่หลังมาตลอดทางเลย

จนผมข้ามมาอำเภอพนัฐนิคมก็ยังตามมา

ทีนี้ผมทำไงดีต้องจอดรถวิ่งหนีตายค่ะ
แต่ว่ามันไม่ทันไงเพราะว่าเพื่อนโดนยิงอยู่
เพื่อนอีกคนนึงเห็นเพื่อนโดนยิงใช่ไหมก็รีบเข้าไปช่วย

ตัวของสมหมายคนนี้เขาก็เลยบอกว่าผมหลบอยู่

ผมก็เลยไม่ได้โดนยิงไม่ได้โดนฟันไง
มาให้ข้อมูลกับตำรวจแบบนี้เนี่ยนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็ตรวจในจุดที่เกิดเหตุเก็บพยานหลักฐาน
แล้วเดี๋ยวต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
เพราะว่าเขาไล่ยิงไล่ฟันกันข้ามอำเภอเหมือนกันนะ
จะได้ตามตัวฝั่งผู้ก่อเหตุฝั่งนั้นมีอาวุธด้วยนี่
ทั้งมีดทั้งปืนก็ต้องเอาตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ